โดยวิธีการสำคัญคือการจักร
เป็นขั้นตอนแรกในการใช้มีดผ่าหรือแบ่งวัสดุให้เป็นเส้นเป็นใบ ที่พร้อมสำหรับการสาร
ซึ่งการสารจะเป็นการนำมาขัดประสานกัน
เป็นการขึ้นรูปให้เกิดเป็นรูปทรงในแบบต่าง
และใช้การขดสำหรับของเล่นรูปตัวสัตว์บางแบบ
ที่ต้องการให้มีลักษณะที่แนบและต่อเนื่องกันตลอดตัวรูปทรง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำ